มันนั่งซึมอยู่ลักษณะเอาถ้าเป็นคนเหมือนคนเมาอะค่ะ
เหมือนเมาอะทีนี้ก็ต้องไปตามเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
มันนั่งอยู่ในซอกหินตรงนี้เห็นไหมคะ
เป็นอะไรอะไม่ได้ตายค่ะ
ลักษณะคือเหมือนเมาเหมือนมึนอะไรสักอย่าง
พอไปใกล้ไปเจอซากคางคกเจ้าหน้าที่

ที่บริเวณทางเข้าน้ำตกส้มป่อย
ตำบลบุฟ้ายอำเภอประจันตคาม

คือตอนที่ชาวบ้านไปเจอเนี่ยก็กลัว ว่าเดี๋ยวหมีหมาตัวนี้มันจะเข้ามาทำร้ายเงยหน้า ดิ
ก็ต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ซึ่งก็ทำถูกแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างโดยเฉพาะกู้ภัยทีมแพทย์
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ระดมกำลังเข้ามาค่ะมาตรวจสอบ
หมีหมาตัวนี้เป็นหมาหมีหมาเพศผู้นะคะอายุสักประมาณห้าถึงหกปี
น้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมนะคะนอนอยู่ตรงซอกหินตรงเนี้ย
คือดูใกล้เหมือนมันโดนได้รับบาดเจ็บตกจากที่สูง
ทีนี้จะทำยังไงวิธีการจับก็ต้องปลอดภัยทั้งคนแล้วก็มันด้วยนะคะ
ต้องมีการยิงลูกดอกยาสลบใส่มันก่อน
แล้วรอให้ยาออกฤทธิ์ใช้เวลากว่ายาจะออกฤทธิ์ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
สุดท้ายแล้วสัตวแพทย์เอามันไปให้น้ำเกลือ
แล้วเอามันขึ้นเปรย์สนามเคลื่อนย้ายไปที่หน่วยรักษาที่ศูนย์ช่วยเหลือ
สัตว์ป่าจังหวัดนครนายกตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหมีหมาตัวนี้เนี่ย
ขึ้นเปรย์แล้วนะเปรย์สนามมันมีอาการบาดเจ็บที่สะโพกด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้องรอให้มันฟื้นแข็งแรงปลอดภัยแล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ทีนี้จุดที่ไปพบหมีหมามันเป็นป่าไผ่ของชาวบ้าน
เป็นป่าไผ่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
มีทั้งคางคกมีทั้งเห็ดป่ามีทั้งหน่อไม้
คาดว่ามันน่าจะไปกินเห็ดป่าแล้วก็คางคก
ทั้งพิษของเห็ดป่าและพิษของคางคก
มันก็เลยเกิดอาการเหมือนมึนมึนสลึมสลือแบบนี้ค่ะ

เดี๋ยวนะคือคางคกกินแล้วเมาเข้าใจ

ไม่รู้ เขาบอกว่าเจอซากคางคก ที่ตัวมัน
พอกินเสร็จเมาปุ๊บลื่นถลายลงไปข้างล่าง
ประมาณนั้น ต่างหากเออแปลกดีฮะ